ค่ะคุณผู้ชมค่ะไปเติมความฮาอีกนิดนึงกันละกันกับจอแจ๊ริมจอวันนี้นะ
พาไปดูสองสาวเพื่อนซีค่ะพี่เอ๊ชุติมาพี่ต้อมรัชนีกร
อยู่ด้วยกันมีแต่ความฮาเป็นยังไงไปติดตามกับช่วง เจาะแจ๊ริมจอ
สองสาวสุดแซ่บพี่เอชุติมาพี่ต้อมรัชนีกร
ผ่านมาหลายยุคแต่ก็ยังคงความสวยไม่หดไม่ลดมีแต่เพิ่ม
ฟูออปชั่น
อยู่ด้วยกันทุกโมเมนต์โดยเฉพาะช่วงโสดก็ไม่เหงา
หมดยุคมานั่งเศร้ากันแล้วเชิดแม่เชิด

สวย ฉันรวยมาก

โหลโหลไม่ใช่โสดไหม
หาผู้ชายดีๆโสดๆมีไหมหาผู้ชายดีๆโสดๆมีไหม

ตอนแรกออกแนวตัดพอเรื่องความรักไม่สมหวัง
ต่อมาให้กำลังใจตัวเองแนวเพื่อนหญิงพลังหญิง
และจบที่ประกาศหาแฟนใหม่
เอชุติมาชื่อเนี้ยมีแต่ความเลิศ
ชายโสดคนไหนอยากดูแล take care

Welcome